เอฟเฟคไม่ต้องเดี๋ยวเชอรี่ทำเอง

บอกเลยว่านาทีนี้ค่ะไม่มีอะไรมาแรงฟีเวอร์เท่าหมอลำแล้ว
ทีมงานปิดหูนิดนึงนะคะ
จะบอกว่านี่จะพาไปส่องหมอลำคุณผู้ชมค่ะ
ตัวท็อปหน้าสวยเสียงหวานสนุกสนานกันเลย

เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นหน้าเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันแน่นอนนะคะ
ยกให้เป็นนางเอกหมอลำพุ่งแรงแห่งยุคเลยนะคะ
สำหรับน้องแอนอรดีนางเอกหมอลำแสนสวย
จากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพ้

ฮอตจัดคุณขางานก็รวมคิวแน่นแบบสวนกระแสโควิดสุด
ยิ่งช่วงนี้งานเริ่มกลับมาคึกคักกันแล้ว
แฟนเลยได้เห็นผลงานของน้องแอนอรดีหลากหลายรูปแบบคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่เดินสายโชว์นะแล้วก็ไปเป็นแขกพิเศษร่วมวงหมอลำอื่น

งานเพลงก็มีให้ติดตามกันแบบแน่นเลย
แล้วก่อนหน้านี้เราเคยสัมภาษณ์น้องแอนแล้วบอกว่า
มีละครมาเริ่มจีบลงจอเหมือนกัน
ไปมาพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไปเจอน้องใช่ไหมนะคะ

เห็นว่าน้องบอกว่าคิวเต็มแล้วพี่
ไม่สามารถรับงานอื่นได้แล้วช่วงนี้นะ

แรงมาก เออ อะคุณผู้ชมอักรูไปต่อกันเลยดีกว่านะคะมาที่หนึ่งคณะหมอลำชื่อดังศิลปินผู้ไทยไทยไทยไทยไทย เออนะอะก็ต้องยกให้เป็นนางเอก ไม่ธรรมดา ฮอตจริง เอฟเฟกต์ไม่ต้องทำเอง

อกหมอลำดาวรุ่ง สาวสวยตาโตชาวร้อยเอ็ดค่ะ เอฟ ซี พร้อมใจกันขนานนามว่าเป็นนางเอกหมอลำเสียงหวานปานน้ำอ้อย อุ้ยไม่รู้ว่าหน้ากับเสียงอันไหนจะหวานกว่ากันนะคะ นี่

คนอื่นเลยจ้าคุณผู้ชมไปร่วม
แสดงกับคณะอื่นๆนะ ขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินมาแล้วมากมาย และก็จ่อคิวเตรียมขึ้นโชว์อีกหลายงานเลยเดี๋ยวรอติดตามผลงานกัน สวยจริง
อกจากนี้ค่ะยังมีผลงานเพลงที่เป็นนักร้องหมอลำเสียงหวานด้วย
ของพี่ไมค์พี่รมพรมาก่อนด้วยนะจ๊ะ
เพลงนี้ดั่งดวงตะเวนเนี่ยกว่าสามสิบสองล้าน

คุณผู้ชมไม่เกี่ยวเนาะแต่ต่อเนื่องได้เลย

เพื่อนเล่นใหญ่ขนาดนี้นะคะมาพบกับนะคะสาวสวยวงการหมอลำอีกท่านได้แก่
หมอลำเสียงแจ๋วน้องแต้วสุกัญญาจากระเบียบวาทศิลป์

คุณผู้ชมค่ะสาวน้อยคนนี้นะคะร้องเล่นหมอลำมาตั้งแต่อายุสิบเก้าค่ะ
จนตอนนี้สามสิบสองแล้วสวยปะล่ะคะ
งานนี่แน่นไม่แพ้นางเอกหมอลำคนอื่นเลยล่ะค่ะ
แม่ยกพ่อยกเนี่ยตามส่งกำลังใจกันแบบเนืองแน่นค่ะ
ไม่ว่าจะโชว์กับต้นสังกัดหรือว่าไปร่วมแจมเวทีอื่นก็เพียบเลยล่ะค่ะ
ผลงานเพลงก็มีงานแสดงก็มา
เป็นของพี่จินตราภูลาภนั่นเองค่ะ

เห็นแบบนี้แล้วเราสามคนก็อยากสมัครไปวงหมอลำเหมือนกัน
เราสิได้มีงานหลายอีหลีค่ะ
ลูกคอไม่ผ่านค่ะพี่แจ๊ค

จะฝึกร้องหมอลำให้ได้ เดี๋ยวเจอกันคุณผู้ชม จริง